ไปหาอะไรอร่อยทาน
เป็นแบบรสชาติแซ่บซ่าชาลิ้น

ปิ้งย่างหมาล่าเจ้านี้เด็ดจริงคุณผู้ชม

คิดค้นสูตรเด็ดเคล็ดลับ

ร้านนี้แหละค่ะชื่อว่าหมาล่าโจซูตั้งอยู่ที่บ้านห้วยข้าวก่ำตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
ใครอยากจะกินหมาล่าแบบแซ่บจนปากเจอลิ้นชาเนี่ยนะจ๊ะต้องรีบมา
ร้านนี้เนี่ยตามใจฉันตามใจสั่งเลยชอบเผ็ดน้อยก็ได้เผ็ดมากก็ได้เผ็ดแบบไหน
บอกมาพ่อค้าจัดให้ รสชาตินะอร่อยกลมกล่อมชนิดได้ว่าลูกค้าเนี่ยกินไม้เดียวไม่พอ
ติดใจต้องแวะเวียนมาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
คือคุณอิสราตั้งประเสริฐค่ะปกติแล้วคุณอิสราทำงานประจำแหละแต่ว่าช่วงนี้อยากจะมีรายได้เสริม
ก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะทำปิ้งย่างหมาล่าขายเพราะพูดถึงใครๆก็ชอบทานถูกไหมทำง่ายขายดี
หลังจากนั้นได้ไอเดียแล้วก็เลยไปค้นหาสูตรนะคะไปคิดค้นสูตรน้ำพริกซอสหมาล่ามา
บอกเลยเคล็ดลับเขากล้าเปิดเผยทางร้านจะใช้น้ำผึ้งป่าเดือนห้าเป็นส่วนผสม
สูตรเด็ดของมันเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เวลาปิ้งย่างแล้วจะไม่มีกลิ่นไหม้รสชาติก็จะหวานกลมกล่อมลงตัวค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพริกหมาล่าที่
พันห้าร้อย บาท คือปกติมาล่าเนี่ยมัน
จะเผ็ดไปเลยแต่นี่คือมีความหวานของน้ำผึ้ง
ถูกเนี่ยค่ะก็เลยเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขานะคะ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะเขาเอามาเปิดเผยเลย
แบบไม่ได้มีกั๊กไม่มีกั๊กอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าใครอยากจะไปลองชิมด้วยตัวท่านเองนะคะ
พี่กัดร้านอยู่ที่บ้านห้วยเข้ากำอำเภอจุนจังหวัดพยาวตรงแยกไฟแดง
ถนนสายพยาวจุนเชียงคำปงบริเวณปากซอยทางขึ้นไปอ่างเก็บน้ำ
ห้วยเข้ากับนั่นแหละบอกพี่กัดกันแบบนี้
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสทานอุ้ยไปได้เลยยิ่งช่วงแบบหน้าฝน
หน้าหนาวไปกินปิ้งย่างอร่อย ที่พะเยา ที่ไหนนะ
อยากไปจังเลยพยาวอะ ไปสิไปค่ะไปมีโอกาสก็จะแวะเวียนไป
ไปให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยแหละคุณผู้ชม